ทำบุญฉลองวัดพระแม่เหรียญอัศจรรย์
แจกหมูหันดีเมืองมุกดาหารเป็นร้อยกว่าตัวชาวบ้านต่อคิว

หันหัน

ทั้งตัวเลยค่ะหันไปหันมาจนสุกแบบนี้นะคะ
ไปกันที่นี่บ้านแก่น้อยหมู่สิบตำบลป่งขามอำเภอว่านใหญ่นะคะ
จังหวัดมุกดาหาร คือเขาบอกว่าเขามาฉลองกันเนื่องใน โอกาสนี้
เขาบอกว่าวัดพระแม่เหรียญอัศจรรย์แก่งกะเบาเนี่ยนะคะ
เขามีการจัดโรงทานหลายโรงแต่ว่ามีโรงทานที่น่าสนใจ
ที่มีผู้ที่มาร่วมงานและชาวบ้านสนใจมากๆก็คือโรงทานหมูหันซึ่งเป็นของขึ้นชื่อประจำแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่นี่เป็นวัดคริสต์นะคะคริสต โอ้เหรอครับ
เขาบอกว่าชาวคริสต์คริสตชนเขาเข้ามารวมตัวกัน
ที่โบสถ์เขาเรียกเป็นวัดคริสต์แล้วกันนะแห่งนี้เพื่อที่จะมาจัดโรงทาน
ชาวบ้านเขาก็ร่วมกันซื้อหมูหันร้อนจากเตาเนี่ยนะจำนวนกว่าร้อยตัว
แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานคริสตชนทุกท่านอิ่มกันไปโอ้โหอิ่มท้อง
กรอบนอกนุ่มในแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วคุณดูดิหนังนี่คือกรอบเลย จริง
ทำให้มีคนเนี่ยมาต่อแถวเขาบอกว่าแจกแทบไม่ทัน
พอมาถึงเวลาแจกนะคนสับหมูกันแบบโอ้โหนึกว่าหมูสับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปนะตอนสับ

จะรอร้อนฉันก็จะรอชาวบ้านบอกว่าเป็นการรวมกันทำบุญ

แก่งกระเบาซึ่งทุกคนตั้งใจมาทำบุญนะคะ
อยากให้ได้มีการแบบชิมของดีประจำแหล่งท่องเที่ยว
ก็คือหมูหันแก่งกระเบานี่แหละ
แล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะคะทำการขายหมูหันมานานมากแล้ว
เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องบอกว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่เขาเป็นอย่างดีด้วย
เราก็เล่าหลากหลายแง่มุมนะคือเนี่ยความหลากหลายทางศาสนามันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคุณจะเป็นศาสนาอะไร
มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยรักกันเรามีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันเห็นไหมคะ
นี่ค่ะก็มีการจัดทำโรงทานเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลทุกที่ทุกศาสนาสอนให้เรารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีความรักต่อกัน
รักในการกินมากดิฉันตอนนี้นะคะ เห็นหมูอย่างนี้รักตาม